ป้าหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะโหลดหรือยัง เป๊กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ ไปโหลดสิ รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ
มได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมี
ส่วนร่วมกับรายการนี้ได้ด้วยแอป

สนับสนุนโดยรุ่นใหม่
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
พร้อมมาพบกันแล้วครับทุกคน
แล้วครับแน่นอนนะครับเมื่อวานเจอกันไปแล้ว

วันนี้วันอาทิตย์นะครับห้าโมงเย็นนะครับ

ร้องได้ให้ล้าน
รายการสนุกๆนะคะที่จะพาคุณท่องโลก

เพียงแต่ว่าคุณมีความชำนาญช่ำชอ

ร้องครบสิบหยิบเลยค่ะหนึ่งล้านบาทครับ

อยู่ในช่วงรายการพิเศษ
โปรโมชั่นพิเศษของเราร้องได้ให้บุญ

ให้กับโครงการผ่าตัดประสาทหูเทียมนะครับของ
ลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปธรรมครับ ค่ะ
ที่ผ่านมาผ่านไปแล้วสามท่านสามท่านก็มีคนที่ร้องได้
สองท่านส่วนบางคน ร้องไม่ได้
ก็ยังอยู่ยังมีหน้ามาอยู่ในรายการ
ไม่เป็นไร ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่เขายังอยู่เอายังอยู่อยู่ฮะ ตายแล้ว
ไม่เป็นไรพี่บอลเดี๋ยวหนูจะปกป้องพี่เองค่ะ
เดี๋ยวนะ เปาเปาว่าไงปกป้องพี่เอง ถูกต้อง
แต่พี่เห็นหนูหัวเราะคนแรกเลยนะหัวเราะพี่
รีคุณปิ๊กทองภูมิ
คุณฮายอาภาพรนะครับคุณหนิม เอ เอฟ และคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ สวัสดีค่ะ
เป็นผู้ใจบุญหกท่านแรกนะคะในสัปดาห์นี้ที่มาร่วมร้องได้ให้บุญกับพวกเรา
นอกจากพี่ทั้งหกท่านแล้ววันนี้มีผู้สังเกตการณ์มาด้วยนะคะ
ต้องขอต้อนรับคุณสรพงศ์ด้วยนะผู้ทำแจ็คพอร์ตแตกนะฮะ
เงินล้านของเรานะคะยินดีต้อนรับด้วยนะคะ นี่นะฮะทางด้านนี้
เขาคือคนแรกและยังเป็นสถิติคนเดียวนะคะตอนนี้ที่ทำแจ็คพอตแตก
คุณคิดดูดิคุณขึ้นมาร้องคนละเพลงละเพลงละเพลงกดดันไหมคะกดดัน

บริจาคได้ไหมครับ บริจาคด้วยได้ไหม ไม่ต้องร้อง ทำไมฮะ ได้ครับ

เงินมาเลย จริง ให้ไปละหมื่นนะครับ จริงเปล่า ไม่มาร้องมาเฉยๆให้หมื่นนึงไว้ดีกว่าคนมาแล้วร้องแล้วไม่ได้อะไร

บ่เสียใจเลย
จะได้หรือไม่ได้ถือว่าทุกคนที่มาร่วมการแข่งขันในเทปพิเศษนี้
เป็นคนที่ดีเลิศประเสริฐศรีมาก
เพราะว่าใจบุญนะครับมาร่วมกัน

ในสัปดาห์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นหกท่านนี้นะครับ
ตอนนี้ร้องไปได้แล้วถึงเพลงที่สองนะครับ

ตอนนี้ก็จะมาเหลืออีกสามท่าน

ตอนนี้เหลือสามท่านนะคะที่ยังไม่ได้ขึ้นมาเล่นเลย
นั่นคือคุณพี่ฮายอภพรนะคะคุณหนิมเอฟแล้วก็คุณพี่ยิ่งยงยอด
ซึ่งถือว่าเป็นสายตรงทางด้านร้องเพลง
นี่แหละถึงได้แบบว่ามีความกดดันเล็กน้อย มากเลย มากเลยนะฮะสมมุติเป็นเป็นเพลงของคุณยิ่ง

ใส่เสียงแล้วเราก็ทิ้งเลยเราไม่ได้เก็บมาร้อง
ทั้งสามท่านนะครับคุณบอลนะครับคุณปาวรีคุณบิ๊กนะครับ
ตอนนี้ทำหน้าที่ของตัวเอง
เสร็จสมบูรณ์แล้วอย่างสวยงามนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับอีกสามท่าน ครับผม
คุณฮายคุณหนิมแล้วก็คุณยิ่งยง
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์นะครับ

คุณอาภาพรนะครับกดปุ่มคนเดียวเลย

เพลงเมื่อสักครู่เนี่ยน้องจะเปิดตัวตลอดเลย

คุณอาภพรตอบ
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีใครตอบถูก ถูก

ถ้าตอบถูกแบบนี้ค่ะคุณพี่ฮายค่ะ เชิญขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราเลยค่ะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมโน้ต ทำไมทำไมต้อง น่าหยิกจริงๆเลย
มีหนุ่มสุดหล่อเดินมาส่งถึงบนเวทีข้างบนนี้เลย นะครับคุณ ฮายคุณ อาภพร เป็นเป็นเป็นเป็น เป็นแบบว่า เคล็ดลับ สวัสดี ครับ กอกล้วย หนุ่ม สุดหล่อไม่เท่าไหร่หรอกมีการคร่อม มอนิเตอร์ด้วย สวัสดี คุณแม่ คอนสวัสดี สวัสดีเจ้าป้า นิดหนึ่งเจ้า ป้ากอกล้วยนะคะยืน นึกถึงเจ้าป้า อย่างคุณฮายนี่ คร่ำวอ คือเอาคุณ แม่

แล้วก็โอ้ร้องเพลงขึ้นเวทีมา

นี่ไงล่ะคุณบอลเชิญยิ้มนี่ได้ไปสร้าง

ผมจับจ้องคือระหว่างพี่กับพี่ยง

จะพูดทำไมเขาก็รู้กันแล้วอย่าเน้น

แต่ ผมเชื่อว่า เอาจะรอดูจะรอดูปากดี

จะมาร้องในเพลงที่สามนะครับ

มูลค่าสองหมื่นบาทกันแล้วนะครับ

ต้องบอกเลยว่าเป็นเพลงหากินเมื่อก่อนนี้
แต่ว่ามันจะปลาตายน้ำตื้นไหม
มันเป็นภาษาที่บางทีเล่นคำ
เพลงนี้นะครับเปิดมาคิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็คงจะทราบ
นี้ก็คงจะทราบกันหมดนะครับว่าเป็นเพลงอะไรของใคร
ซึ่งเรียกว่าเป็นเพลงที่แหมใครก็รู้จัก

ซึ่งมีตัวช่วยที่คุณฮายอยากได้ด้วยแต่ว่ามันมีอีกหลายอย่าง
แล้วก็มีอีกหลายคนที่รออยู่ที่ยังไม่ได้ร้อง

งั้นให้เวลาตัดสินใจนะฮะตัวช่วยนะครับ

ครับ คิดดูให้ดีครับ

ครับ

พี่ฮายตอนนี้ตัดสินใจว่าไม่ใช้ตัวช่วยนะคะ ผิดท่อนอย่างเดียวร้องได้แน่

มาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับ
ทีมงานศิลปินดาราทั้งหกท่านของเรานะครับ
จะทำไปได้ถึงเพลงที่เท่าไหร่
เพลงที่สามนะครับ

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ
ขอโทษที่เกือบจะตีตราจอง ขเป๋า
ร้องว่าเขาโสดสิงสิง หนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นหน้าแต่ละสุดเฉียบเนียบจริง หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอ
โทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะ
แย่แน่เรา หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้
เพราะหูเบาเขาบอกเขามีหนู

ทษทีที่ไปชอบของห่วง
ง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา
หนูไม่รู้ว่ามีแฟน
เห็นมาดแม่นั้นสุดเฉียบเนียบนิ่ง
หนูไม่รู้ จริงๆ
ว่าเขามียอดหญิงคอยห่วง
โทษทีโทษทีโทษที
ที่ไปสีคนมีคู่ควง
ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง
ถ้าไม่ช่วยจะแย่แน่เรา

เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
หนูไม่รู้เพราะหูเบา
เขาบอกเขามีหนูคนเดียว
มีเมีย แฟนสุดเชียบเนียบนิ่ง
หนูไม่รู้จริงๆ

ยว

ไง ความรู้สึกความรู้สึกตอน

นี่แหละความรู้สึกเดียวกัน อยากจะบอกว่า รู้ไหม

มันมีสองท่อนไม่ย้อน

เป็นไงรู้สึกเป็นไงรู้สึกเป็นไง มือเย็นเจี๊ยบ
ขาดเนื้อเลยนะร้องมาเพียงแต่อาจจะสลับท่อนเรา

ไปเหมือนของคุณนะ อ่า จะบอกได้คำเดียวว่าหนูไม่รู้ เอาครับมาดูกันนะครับว่าคุณอาภพรนะครับ
ให้กับทีมของศิลปินดาราได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับคุณอาภาพรร้องได้หรือร้องผิดครับ
การ เก็บอาการนะเฮ้ย
ใครมาเห็นอาการของตัวเองนะฮะแอบซ่อนอยู่ทางด้านหลัง เดี๋ยวนะอยู่ข้างหลัง

มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณอาภาพรนครสวรรค์เต็มยศเลย

ได้ร้องเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวง
ผมเองนั้นนะครับจะได้ร้องเพลงอะไรยังไม่รู้เลยครับ
มาเชียร์กันได้นะครับ วันที่ สิบหก สิบเจ็ด เมษายนนี้
นะครับกับรายการร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน